เรานี่ครองความยิ่งใหญ่มาอย่างยาวนาน จริง

หวังจะคว้าเหรียญทองทั้งสามประเภท

นะคะก็เดินทางไปที่ประเทศฟิลิปปินส์แล้วค่ะ
ติดตามได้จากรายงานของคุณเกริกชัยคุณโท

ครับ การแข่งขันกีฬาซีเกม
ฟิลิปปินส์ได้จัดการแข่งขันกีฬา

โดยส่งได้เพียงแค่ชาติละ

โดยทีมเซปักตะก้อไทยก็หวังที่จะคว้า

นำทัพโดยโค้ชกมลตันกิมหงหัวหน้าผู้ฝึกสอน

ออกเดินทางสู่กรุงมณิลาประเทศฟิลิปปินส์
โดยจะถึงในช่วงเวลา สิบเอ็ดนาฬิกา
ก่อนจะเดินทางต่อด้วยรถยนต์อีกห้าชั่วโมง

จัดการชิงชัยตะก้อห้าเหรียญทอง

ชิงชัยได้เพียงแค่สามเหรียญทองเท่านั้น

ทีมเดี่ยวชายและทีมชุดชาย

ในสองอีเวนต์เนี่ยเท่าที่เราทราบนะครับ

เป็น นักกีฬาใหม่
ซึ่งเราก็ยังไม่ค่อยคุ้นเคยเท่าไหร่นักนะครับ

เราคุ้นเคยพอสมควร

ใช้ระบบแข่งขันแบบพบกันหมด

วันที่หกธันวาคมทีมชาติไทยจะพบกับอินโดนีเซียฟิลิปปินส์
วันที่ เจ็ด พบกับมาเลเซีย วันที่ แปด พบกับเมียนมา
ส่วนประเภททีมเดี่ยวชายมีห้าชาติลงแข่งขันเช่นกัน
วันที่ แปด พบกับมาเลเซีย วันที่ เก้า พบกับสิงคโปร์และทีมชาติฟิลิปปินส์
วันที่ สิบ พบกับเวียดนาม ปิดท้ายที่ประเภททีมเดี่ยวหญิงมี สี่ ชาติเข้าแข่งขัน
นัดแรกทีมชาติไทยพบกับมาเลเซีย วันที่ เก้า พบกับเวียดนาม และพบกับเจ้าภาพฟิลิปปินส์
สำหรับการแข่งขันกีฬาเซปักตะก้อในการแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งที่ สามสิบ
จะมีขึ้นในวันที่ หนึ่งถึงสิบ ธันวาคมนี้ ที่ซูบิกยิมเนเซียม ในเมืองซูบิก เกริกชัยคุณโทข่าวไทยรัฐ